มาดูเรื่องของรถเมย์กันหน่อยมีปัญหาเกือบจะทุกเดือนเลยนะ
อันนี้หมายถึงเราเล่าข่าวให้ฟังเพราะว่ามีคนถ่ายคลิปส่งมาไงคะ
ทีนี้เป็นสาย เจ็ดสิบห้า สาย เจ็ดสิบห้า ก็คือพุทธบูชาหัวลำโพง
เส้นนี้เขาบอกว่ามีทั้งรถขอสมกมีรถร่วมก็คือหมายถึงรถคันใหญ่
แล้วก็มีรถมินิบัสรถเล็กด้วยนะคะทำให้เกิดการแย่งลูกค้าแย่งผู้โดยสารกัน
เหตุการณ์ล่าสุดเป็นคลิปเกี่ยวกับเขาบอกว่าคนขับรถร่วม
มาหาเรื่องคนขับรถขอสมกถึงในสถานที่ราชการถือไม้มาด้วย
เขาบอกน่าตกใจมากนะคะอยากให้ดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะเป็นสถานที่เกิดเหตุก็คือที่พักของคนขับรถ
ก็คือพนักงานขับรถของขอสมกเนี่ยนะคะและเขาก็มีการถ่ายไว้
มีผู้ชายเดินลงมาจากรถรถกระบะคันนั้นโดยระบุว่าเป็นคนขับรถร่วมสายเจ็ดสิบ
มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็เอามาโพสต์นะคะแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
ความหัวร้อนของคนขับรถร่วมสายเจ็ดสิบห้าแล้วก็มีข้อความบอกว่าเข้ามาทำร้าย
พนักงานขอสมกในสถานที่ราชการ เหตุวิ่งทับทางแย่งผู้โดยสารกัน
พฤติกรรมกลางแบบนี้ประชาชนควรฝากชีวิตบนถนนไว้กับคนแบบนี้
หรืออันนี้เป็นการตั้งคำถามของคนโพสต์นะคะทีมข่าวตรวจสอบคลิปเหตุการณ์นี้ทราบว่า
คนขับรถร่วมสาย เจ็ดสิบห้า วิ่งระหว่างพุทธบูชาถึงหัวลำโพงเนี่ยนะคะเขาเข้าไปหาเรื่อง
คนที่อยู่ในในสถานที่นี้ก็คือนายบุญเลิศเกาะแก้ว คุณนายบุญเลิศเกาะแก้วเนี่ย
เป็นคนขับรถร่วมมีเรื่องกับนายกิติศักดิ์พลอยกุลยาเป็นคนขับรถเมย์ขอสมก.
เหตุการณ์เพราะขับตามหลังแย่งผู้โดยสารกันก็คือรถร่วมเนี่ยขับมาด้านหลัง
ขอสมกขับมาด้านหน้าทีนี้ขอสมกก็จะต้องถึงผู้โดยสารก่อน
และทีนี้เห็นรถร่วมมาทางด้านหลังก็ทำเป็นขับช้าบ้างเปลี่ยนเลนบ้าง
ไม่ให้ขอไม่ให้รถร่วมเนี่ยได้ผู้โดยสารเขาบอกว่าทำให้รถร่วม
ก็คือคนขับนายบุญเลิศรับผู้โดยสารได้น้อย
เพราะคนส่วนใหญ่ปกติแล้วก็เลือกรถเมย์ของขอสมกอยู่แล้วราคาถูกกว่านะคะ
ขอสมกหกบาทห้าสิบสตางค์รถร่วมเก็บตั้งเก้าบาทเนี่ย
คนขับรถร่วมอ้างด้วยบอกว่าที่เห็นในคลิปไม่ได้ลงไปหาเรื่องนะ
ลงไปสอบถามเพราะรู้จักกับนายกิติศักดิ์คนขับรถเมย์ขอสมกอยู่แล้ว
แต่ทีนี้เสียงตัวเองเนี่ยดังไปหน่อยพูดดังไปหน่อยเลยคล้ายกับคนทะเลาะวิวาดกัน
ส่วนคนใส่เสื้อกล้ามสีขาวที่ถือไม้ลงมาเนี่ยนะคะจากรถเขาบอกว่าเป็นพี่ชายของผมเอง
เขาไม่ได้มาช่วยทะเลาะหรือว่าช่วยตีกันนะเขาบอกลงมาห้ามไม่ให้ชกกัน
แต่ถือไม้มาด้วยนะถือไม้มาด้วยแต่เป็นการห้ามไหม

เขาบอกแบบนี้นะทำให้นายกิติศักดิ์ตกใจแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปเอง
เขาไม่ได้มาทะเลาะนะโอ้ยนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยและขอโทษซึ่งกันและกันไปเรียบร้อยแล้ว
โดยสรุปนะนายกิติศักดิ์คนขับรถเมย์ขอสมกบอกว่า
วันนั้นที่ขับช้าไม่ได้ตั้งใจจริงเจ็บเท้าไงไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้ง
สุดท้ายเรื่องนี้จบลงด้วยดีเข้าใจกันเป็นการปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
อยู่ด้วยกันสายนี้ เจ็ดสิบห้า อยู่ด้วยกันได้นะคะ
อย่างไรก็ตามกรมการขนส่งทางบก
เรียกสองฝ่ายมารายงานตัวพรุ่งนี้
เพื่อสอบสวนและลงโทษตามระเบียบต่อไป
ไปคุยกันมันต้องเอาไม้ไปด้วยเหรอ?